คุณผู้ชมครับพักรวมพลังคนรุ่นใหม่เข้าร้องนะครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับให้ตรวจสอบการทำงานในคดี
การเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับกลัวว่าประชาชนจะหมดศรัทธากับตำรวจซะ
หลังจากมีข้อสงสัยหลายอย่างเลยเรื่องของการทำคดีครับ
นายศิลวิทย์ช่วงเสนนะครับหัวหน้าพักรวมพลังคนรุ่นใหม่
เข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานกรรมธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ประพฤติมิชอบสภาพผู้แทนราษดร
เพื่อให้ตรวจสอบการทำคดีของคุณแตงโม
ผ่านมากว่า ยี่สิบสาม วันแล้วเนี่ยประชาชนทั้งประเทศตั้งข้อสงสัย
ถึงการทำงานของตำรวจและกระบวนการยุติธรรม
เช่นการตรวจหาสารเสพติดของคนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน
ที่ล่าช้าและมีความผิดปกติในหลายจุด
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ระบุบอกว่า
ถึงแม้จะมีอำนาจทางนิติบัญญัติ
แต่ถ้าไม่มีใครยื่นเรื่องมาตรวจสอบก็ทำอะไรไม่ได้
แต่วันนี้มีผู้มาร้องเรียนแล้ว
กรรมธิการรับปากว่าจะดำเนินการตรวจสอบให้
และยังฝากไปถึงหัวหน้าพักการเมืองบางคน
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างนานาเกี่ยวกับคดีอยู่ในตอนนี้เนี่ย
ทั้งที่ท่านก็เตือนไปแล้วนะเตือนผ่านลมไปแล้วนะ
อาจจะเป็นการแทรกแทรงการทำงานของเจ้าหน้าที่
เข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญนะ
และอาจจะส่งผลให้ถูกพักงาน
หรือปลดจากตำแหน่งสอสอได้นะ
อันนี้ก็ที่ท่านเสรีได้เตือนไปถึง
หัวหน้าพักการเมืองพักหนึ่งครับ